มีไม่บ่อยครั้งนั้นหรอกครับที่คนกันเองนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างสามีภรรยาเนี่ยจะถึงขั้นแจ้งความจับกันนะ
เพราะว่าก็แม่นอนเตียงเดียวกันแท้นะครับ
แต่ว่าภรรยาคนนี้ครับเป็นหญิงสาวชาวกัมพูชาอยู่ที่จังหวัดระยอง
อยู่ห้องเช่ากับสามีที่อำเภอเชิงที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองนะครับ
ทนไม่ไหวจริงเพราะพฤติกรรมของสามี
ชอบไปขโมยกางเกงชั้นในของหญิงสาวคนอื่นมาสูดดม
แล้วกรณีล่าสุดเนี่ยที่เธอบอกว่ามันทนไม่ไหวจริง
ก็เพราะว่าคือก่อนหน้านี้ก็รู้ว่าสามีทำอย่างนี้
ชุดชั้นในผู้หญิงมาสูดดมหลายครั้ง
ก็ไม่กล้าแจ้งความไม่กล้าบอกใคร

ก็คือไปขโมยชุดชั้นใน
ของสาววัยรุ่นที่อยู่ห้องเช่าติดกัน

ปรากฏว่าหญิงสาวเขาไม่กล้าแจ้งความ

ก็เลยเอางั้นแจ้งความเองก็แล้วกัน

ให้มาจับสามีนี่เสื้อแดง

สักพักหนึ่งก็ย้อนกลับมาสภาพเมาไม้มาเลย

เขาก็ยอมรับสารภาพอะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ดมชุด
ลองฟังดูนะครับ ผมเอาครั้งครั้งเดียวเองครับ ดมอยากอยากดม ทำไมถึงอยากดมอะ บางมัน คนเรามันชอบนะ คนเรา
มันชอบอะปัญหาคือทำไมมันไม่ชอบของเมียเนี่ย
ไม่เอาของคนอื่นเข้ามาดมเนี่ย
ใช่เมียก็บอกก็ไม่ไหวนะต้องแจ้งความจับกันแล้วล่ะ
สุราแล้วก็ประพฤติตนวุ่นวายก่อความเดือดร้อนรำคาญให้ผู้อื่น